แทนรัศดรแบบบัญชีรายชื่อพักเก้าไกลในฐานะกรรมาธิการ
ค่ะท่านประธานที่เคารพค่ะที่ฉัน ขอใช้สไลด์นะคะสำหรับมาตราสี่ค่ะ
ยังจะขอปรับลดงบประมาณในภาพรวมอีกราวๆ ห้าหมื่น ล้านบาท
ค่ะท่านประธานคะดิฉันเองก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการ
แล้วก็ต้องขอยอมรับว่าอาจจะทำหน้าที่ได้ไม่เพียงพอที่จะโน้มน้าวกรรมธิการเสียงส่วนใหญ่
ให้ปรับลดงบประมาณได้เพิ่มเติมได้อย่างที่ใจคิด
จึงจำเป็นที่จะต้องมาขอเสียงของสภาพผู้แทนรัศดรแห่งนี้ค่ะ
เรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของ ความไม่แน่นอนนะคะที่จะเป็นภาพในอนาคต
ที่เราจำเป็นที่จะต้องเจอในระยะเวลาที่อาจจะไม่ไกลนะคะ
เนื่องจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีและการประมาณการรายได้
มีการประมาณการไว้ตั้งแต่ประมาณต้นปี สองพันห้า
จนถึงทุกวันนี้เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนะคะ
ยกตัวอย่างเช่นตัวเลขเฉพาะของปีหกห้า
เมื่อวานนี้สภาพัฒน์เพิ่งแถลงตัวเลขนะคะว่า
ยังไม่ต้องพูดถึงอัตราแลกเปลี่ยนที่มีแต่จะอ่อนค่าลงนะคะ
หรือว่าราคาน้ำมันดิบที่เคยประมาณการไว้ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อแบเรล
วันนี้ขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อแบเรลแล้ว

เราก็ยังคงเจอการประมาณการที่ผิดพลาด
ซึ่งดิฉันเข้าใจได้ว่าโลกมันมีความแปรปรวนเป็นอย่างมาก
ตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้ตามนั้นแล้วนะคะ
การขยายตัวของเศรษฐกิจโลกก็กำลังเผชิญกับปัญหาของเศรษฐกิจโลกตกต่ำนะคะ
ราคาน้ำมันดิบและอัตราแลกเปลี่ยนก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่
แต่ที่ที่ฉันใส่ตัวสีเขียวไว้เดี๋ยวดิฉันจะอธิบายตามมาค่ะ
หน้าต่อไปค่ะ ทำให้ประมาณการรายได้เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้น
แล้วก็มีโอกาสที่จะลดลงเช่นเดียวกันนะคะ
ปัจจัยที่เป็นบวกต่อรายได้รัฐนะคะอย่างเช่นราคาน้ำมันดิบ
อาจจะกระทบกับปัญหาของประชาชนต่อค่าครองชีพของประชาชน
แต่เป็นบวกสำหรับรายได้ภาครัฐเพราะว่ารัฐเนี่ยจะสามารถจัดเก็บรายได้
ได้จากภาษีมูลค่าเพิ่มจากน้ำมันจากรายได้สัมปทานปิโตเรียมภาษีเงินได้
ปิโตรเลียมนะคะโดยที่รวมกับอัตราแลกเปลี่ยนที่อ่อนลงแล้ว
ก็จะทำให้ราคาน้ำมันเมื่อคิดเป็นเงินบาทยิ่งแพงขึ้นไปอีกนะคะ
น่าจะทำให้กรมสรรพากรนะคะสามารถจัดเก็บรายได้ได้เพิ่มขึ้นราวๆ
ที่ทางกระทรวงการคลังได้เคยทำไว้นะคะ
ตั้งแต่ตอนต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าเศรษฐกิจโลกที่อาจจะชะลอตัว
เมื่อเกิดเงินเฟ้อขึ้นทั่วโลกนะคะ
รวมถึงมาตรการการลดภาษีสรรพสามิตอีกห้าบาทต่อลิตร
ที่ยังไม่รู้จะจบลงเมื่อไหร่นะคะ
ตรงนี้ก็จะทำให้รายได้รัฐในอนาคตอาจจะลดลง หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทค่ะ
นี่ยังไม่พอนะคะนี่คือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการประมาณการรายได้
ที่ไม่สามารถที่จะตอบสนองกับเศรษฐกิจที่ผันผวน
ยังมีความท้าทายอยู่ตรงหน้าอีกสามประการนะคะ

ก็คือเรื่องของกองทุนเรื่องของหนี้อื่นที่ไม่ใช่หนี้สาธารณะ
หนี้ตามมาตรายี่สิบแปดของ พรบวินัยการเงินการคลังนะคะ
อย่างเช่นรัฐวิสาหกิจหรือว่าธกสนะคะก็เหลืออยู่น้อยเต็มทีนะ
คิดจากที่จะใช้หนี้คืนในปีนี้แล้วเนี่ยก็ยังจะกู้ใหม่ได้เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท
ซึ่ง เพียงพอหรือไม่กับการที่จะทำโครงการประกันรายได้และมาตรการคู่ขนานต่อเนื่อง
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยใช้เงินมากถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทนะคะตรงนี้เราก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่นะคะ
หน้าถัดไปค่ะนอกจากนี้ค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้เองนะคะกองทุนน้ำมันก็ได้มีการออกมติครม.นะคะ
ที่จะออกร่างพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน ให้อำนาจกระทรวงการคลังค้ำประกันเงินกู้ของกองทุนน้ำมัน
ในวงเงินสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะคะ
แถมยังบอกว่าจะอนุมัติงบกลางอีก ห้าหมื่น ล้านเพื่อให้บริหารจัดการระหว่างที่รอ
ฉันย้อนกลับไปดูว่างบกลางตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะคะ
ปีที่แล้ว หกห้า เนี่ยอนุมัติไว้ที่ แปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะคะมีการอนุมัติให้ใช้จ่ายไปแล้ว
มี ภาระที่จะต้องชดเชยงบบุคลากรที่ตั้งไว้ไม่เพียงพออีกราว สองหมื่นสามพัน ล้านบาท
ก็เป็นคำถามเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่ๆค่ะว่า ห้าหมื่น ล้านบาทนั้นจะหามาจากไหน
ถ้าไม่ใช่จากงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
หน้าต่อไปอันสุดท้ายค่ะเรื่องของยอดหนี้กองทุนประกันวินาศภัยนะคะ
ซึ่งตอนนี้พุ่งไปแล้วสิบเท่าของเงินกองทุน
เงินกองทุนมีอยู่เพียงแค่ ห้าพันหกร้อย ล้านบาท
แต่ยอดหนี้นะคะจากเจ้าหนี้เจ็ดแสนกว่ารายเนี่ย
รวมๆแล้ว หกหมื่นห้าพัน ล้านบาท
แน่นอนว่ากองทุนประกันวินาศภัยไม่สามารถ
ที่จะใช้หนี้ได้จากเงินที่อยู่ในกองทุนอยู่แล้ว

แต่ก็ยังสารภาพกับหนังสือพิมพ์หลายแห่งว่า
ยังไม่รู้ว่าจะเอาเงินมาจากไหน
ถ้าสุดท้ายใช้ไม้ตายเดิมเดียวกับกองทุนน้ำมัน
ก็คือให้กระทรวงการคลังเป็นคนค้ำประกันอีก
สุดท้ายหนี้ทั้งในส่วนของกองทุนน้ำมัน

ก็จะตกเป็นหนี้สาธารณะด้วย
แน่นอนว่าถ้าสุดท้ายแล้ว
กองทุนทั้งสองกองทุนยังไม่มีความสามารถที่จะชำระหนี้ได้
ก็จะกลายเป็นภาระในงบประมาณเช่นเดียวกันนะคะ
และเราไม่สามารถที่จะจัดการกับความผันผวนทางเศรษฐกิจ
ที่เป็นปัจจัยภายนอกได้เลยนะคะ
ดังนั้นจึงขอปรับลดงบประมาณ
ที่ที่ ท่านท่านพนิษฐ์ได้พูดไปแล้วนะคะว่ามีความไม่จำเป็นซ้ำซ้อนกระจุกตัว
ให้ลงได้อีกราว ห้าหมื่น ล้านบาทนะคะรายได้ที่เหลือ
ไม่ใช่ว่าเอาเข้างบกลางแต่ให้ออกเป็นพระราชบัญญัติ
ประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมกลางปีเพื่อรองรับค่าใช้จ่ายที่จะเพิ่มขึ้น
และความผันผวนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะขอบพระคุณค่ะ ครับขอบคุณนะครับบริหารเวลาได้ดีครับผมต่อไปนางสาวผ่องศรีธาราภูมิครับ